ล่าสุดนั้นทางด้านของภาครัฐมีการตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่า
อนาคตนั้นจะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นสังคมที่ปลอดการใช้เงินสด
ทันสมัยแล้วก็มีความเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ
ให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นติดตามจากรายงานครับ
เดบิตในปัจจุบันไม่ใช่ทำได้แค่เบิกถอนเงินสด
เพราะสถาบันการเงินของไทยได้พัฒนาให้รองรับการใช้ซื้อขายสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนกองทุนรวมบัวหลวง
ชำระค่าสาธารณูประโภค ค่าภาษี เติมเงินมือถือ หรือชำระสินค้าผ่านร้านค้าต่างๆ
นอกจากนี้เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมได้เพิ่มรหัสเป็นหกหลัก
และปลอดภัยสูงสุด ด้วยเทคโนโลยีชิปอัจฉริยะ ที่จะช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูลการเงินได้มากขึ้นค่ะ
การเพิ่มจำนวนเลขหกหลักก็ทำให้มีความยากขึ้นในการที่จะไปสุ่มหรือไปเดา
การพัฒนาเทคโนโลยีการชำระเงินครั้งนี้ด้วยโครงสร้างเครือข่ายระบบการชำระเงินของประเทศไทยให้เทียบเท่าระบบสากล
เป็นไปตามแผนพัฒนาระบบสถาบันการเงิน
ธนาคารแห่งประเทศไทยและรัฐบาล
ซึ่งธนาคารกรุงเทพได้จูงใจให้ร้านค้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่
ติดตั้งอุปกรณ์รับชำระเงินด้วยบัตร
โดยกำหนดค่าธรรมเนียมการชำระสินค้า
ลดลงเหลือร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อรายการค่ะ
ด้วยความที่เป็นเครือข่ายแรกที่เป็นเครือข่ายในประเทศ
เพราะฉะนั้นแรงจูงใจที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า
ด้วยต้นทุนในการรับบัตรที่ถูกลงของร้านค้า

ในการวางเครื่องรับบัตรต่างๆเหล่านี้มากขึ้น

ในการซื้อขายสินค้าต่างๆและบริการเนี่ย

การพัฒนาระบบชำระเงินของไทยของธนาคารในครั้งนี้
ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะก้าวสู่สังคมไร้เงินสดในอนาคต
ซึ่งนอกจากผู้ใช้จะสะดวกและปลอดภัย
ยังช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการ
ขนส่งเงินสดของธนาคารได้ด้วยค่ะ